คุณผู้ชมอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ทำให้หน้าหนาวนี้เชียงใหม่ร้อนเป็นไฟเลยนะคะ
สำหรับกรณีของแฟนคุณอุ้มลักษณาคุณบอลที่มีชื่อไปเกี่ยวยงกับประเด็นที่ว่าไปรุมทำร้ายลูกนายพลนะคะ
วันนี้ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเพราะตอนนี้ประเด็นมันเลยเถิดไปเยอะมากแล้วนะ
จากเรื่องของการรุมทำร้ายเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นเรื่องของประเด็นที่คุณบอลเปิดโรงแรมไม่มีใบอนุญาต
ประเด็นเรื่องที่มาที่ไปชาวเน็ตเขาก็ขุดคุยกันขึ้นมาเยอะมาก
แต่มาดูความคืบหน้าในเรื่องของคดีความกันก่อนคุณผู้ชม
เพราะว่าปรากฏว่ามีลูกน้องของคุณบอลกฤษณะแฟนหนุ่มคุณอุ้มลักษณะเนี่ย
หลบนักข่าวไปมอบตัวกับตำรวจกลางดึกสามคนด้วยกันค่ะ
ส่วนทางฝ่ายของผู้เสียหายนะคะคุณแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยออกมาร้องไห้ผ่านสื่อเลยนะบอกว่า
อยากให้คนที่ทำร้ายลูกชายเนี่ยแสดงตัวแล้วออกมาพบอย่างลูกผู้ชาย
นางปุญญวัจนาวันคาวิสันภรรยาของพลตรีวิทยาวันคาวิสันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด
แล้วก็เป็นคุณแม่ของนายอิสราชนุวัฒน์ผู้บาดเจ็บ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยลูกอาการดีขึ้น
ยังห่วงเรื่องของสายตาอยู่เพราะว่าถูกของแข็งทุบตรงขมับซ้ายค่ะ

หมอบอกว่าอาจจะใช้สายตาได้ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปนะคะ
สำหรับนายอิสราชนุวัฒน์หรือว่าน้องเจมส์เนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถให้การกับตำรวจได้
เพราะว่าต้องพักรักษาตัวก่อน
ขณะเดียวกันก็ยังไม่มีคู่กรณีติดต่อมาพูดคุยอะไรด้วย
เบื้องต้นได้มีทางคู่กรณีนี่เขาติดต่อคุณแม่มาหรือยังคะตอนนี้ค่ะ ที่เขาจะ
คุณแม่ก็รอผู้ชายคนชื่อบอลมาติดต่อคุณแม่อยู่ค่ะ
คุณแม่อยากเจอค่ะคนชื่อบอล

คุณแม่อยากฝากว่าคุณบอล คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ
คุณแม่เชื่อว่าคุณเป็นคนทำ
เพราะว่าลูกของคุณแม่เห็นว่าคุณเป็นคนสั่งการ
และทุกคำพูด ที่คุณพูดกับลูกระหว่างที่ลูกโดนซ้อมอะ

ฉันไม่ได้เห็นฉันได้ยินทุกคำพูด

คุณพอจะเข้าใจไหมว่าความเจ็บปวด
ที่ลูกฉันขอร้อง

แล้วทำไมคุณถึงสั่งให้คนลากลูกของฉันไป

คุณลองไปถามแม่คุณซิคุณบอล
ว่าถ้าคุณโดนอย่างลูกฉัน
แล้วแม่คุณได้ยินเสียงลูกร้องให้ขอช่วยอะ
แต่แม่ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ
ลูกฉันเจ็บปวดขนาดไหน
คำที่บอกแม่ครับแม่ครับ

ขอความเมตตาจากพวกคุณ
ขอให้พวกคุณอย่าทำร้ายเขา

เพราะคุณทำไมไม่หยุด
ลูกฉันเป็นนักศึกษาคนเดียว
ไปถามเพื่อนๆไปถามอาจารย์
ไปดูการศึกษาของลูกฉันได้
คุณต้องรับผิดชอบค่ะถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของกล้องวงจรปิด
ที่ทางร้านบอกว่าเอาไปซ่อม
บอกว่าเสียกำลังจะเปลี่ยนระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกเลยว่าไม่เชื่อหรอกว่ากล้องจะเสียพร้อมกันเลยสี่ตัว
อยากที่จะให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ย
ช่วยมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่หน่อย
และอยากที่จะให้ช่วยมาให้ความกระจ่างกับสังคมด้วย
ซึ่งประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดก็เริ่มมีคลิปหลุดออกมาแล้วนะ

สรุปแล้วมีหรือไม่มีกันแน่นะคะ
แต่ที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมกลางดึกที่ผ่านมานี้ค่ะ
มีนายสันกาวิชัยทนายความนะคะ
พาตัวนายฐานันดรหมั่นแสวง

แล้วก็นายอภิวัฒณลำพูน
คนนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านมาลินสกาย

คือกลุ่มกาดสี่คนที่รุมทำร้ายน้องเจมส์ในคืนวันนั้น
โดยมีนายกฤษณะอมิตศูนย์หรือว่าคุณบอลแฟนคุณอุ้มนี่แหละ

คนนี้มามอบตัวกับตำรวจสถานีตำรวจภูทรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส
ซึ่งชั้นการมอบตัว สาม คนนี้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีพิทยาสิริรักษ์รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็ได้เดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาที่โรงพักนานกว่าสองชั่วโมง
ก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีค่ะว่าทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
และพร้อมที่จะให้ความคุ้มครองพยานอย่างเต็มที่ค่ะ
ไปตามพยานหลักฐานครับ ทุกอย่างก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน แล้วก็ ให้หาหลักฐานให้มากที่สุด ให้หาพยาน แล้วก็อยากจะ ให้ความมั่นใจกับพยานนะครับที่อยู่ในที่เกิด
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้าตรวจสอบโรงแรม
ในตำบลช้างเผือกอำเภอเชียงใหม่
วันนี้มีภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
คือที่ไปตรวจเนี่ยเพราะว่าได้รับการร้องเรียนมาว่า
โรงแรมแห่งนี้เปิดดำเนินกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
แล้วก็มีการโฆษณาทางสังคมออนไลน์ด้วยว่า
เจ้าของโรงแรมนี้เนี่ยก็คือคุณบอลกฤษณะนี่แหละ
พอไปตรวจสอบโรงแรมเนี่ยนะคะโรงแรมแห่งนี้มีห้าชั้น
มีบริษัทโฮมรีสอร์ทจำกัดเป็นเจ้าของ
แต่ว่าไม่มีชื่อของคุณบอลกฤษณะอยู่ในบริษัทนะ
จากการตรวจสอบเพราะว่าโรงแรมยังไม่ได้รับใบอนุญาต
คือตอนนี้โรงแรมแห่งนี้อยู่ระหว่างการยื่นขออนุญาต
กับทางเทศบาลช้างเผือกแต่ก็เปิดให้บริการลูกค้าก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับผู้ดูแลเอาไว้และดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แล้วอยู่ดีมาเปลี่ยนเป็นโรงแรมเป็นห้อง เช่ารายวัน อืม
ซึ่งก็ถือว่าผิดกฎหมายอยู่ แล้วถึงแม้ว่าตอนนี้กำลังอยู่ ผิดรูป แบบ
ระหว่างการดำเนินการขอเปิดเป็นโรงแรมแต่คุณผิดตั้งแต่เริ่มต้น

มันก็ผิดตั้งแต่ต้นตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยตำรวจบอกว่าสอบพยานไปแล้ว สิบหก ปาก
ตกลงแล้วมีหรือไม่มีขณะที่เกิดเหตุ
ส่วนดารานักแสดงที่ไปร่วมรับประทานอาหารในวันนั้นน่ะนะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะเรียกมาเหมือนกันออกหมายเรียกในฐานะพยาน
ทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์พนักงานในร้านดาราที่อยู่ในร้าน
ตำรวจบอกจะออกหมายเรียกทั้งหมดแต่ก็ขีดเส้นเอาไว้ว่า
ไม่ได้ออกหมายเรียกหมายความว่าคุณผิดนะออกหมายเรียกหมายความว่าคุณมา
ให้ปากคำในฐานะพยานเท่านั้นนะคะ